เพราะว่า พระพุทธเจ้าบอกว่า คนไม่ เคย เกิดเป็น ญาติกันไม่มี ครับ ผมก็เลยเป็นญาติ กับท่าน โดยชนี้ แหละ นะครับ ดังนั้น พวกเรา นะครับ ถือได้ ว่า เป็น ลูกเป็นหลาน ของ โยม พระสงฆ์นะคะว่าสามารถที่ จะเข้า ออกวัดได้ในตอน เช้าเพื่อ บิณฑบาตเช้านี้พระสงฆ์ก็ไป บิณฑบาตที่ ฝั่งตลาดกลางคลองหลวงซึ่งอยู่ ฝั่งตรงข้ามเป็น จุดหนึ่งที่มี กลุ่มมวลชนวัดพระธรรมกาย ปักหลักอยู่
พี่หลวงน้าหลวงอาหลวงน้องนะครับ ที่ได้มาร่วม